ในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ สิบหก นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศก็จะมีคำตัดสิน
ฟิลิปปินส์ยื่นฟ้องจีนในทะเลจีนใต้
หลายฝ่ายเห็นตรงกันนะครับว่าผลการพิจารณาน่าจะเป็นไปในทางบวกต่อฟิลิปปินส์

ให้จีนประกาศไม่รับคำตัดสินนี้ตั้งแต่แรก
แต่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
คำตัดสินนี้อาจจะสร้างความตึงเครียดครั้งใหม่ขึ้นในภูมิภาค
ที่อาจจะนำไปสู่การเผชิญหน้าของสหรัฐกับจีน
แล้วก็เป็นบททดสอบนะครับว่าจีนและสหรัฐ
ท้าทายอิทธิพลซึ่งกันและกันในภูมิภาคมากน้อยเพียงใด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่เป็นการแสดงแสนยานุภาพครั้งสำคัญของกองทัพจีนในทะเลจีนใต้
เพราะการซ้อมรบที่เห็นอยู่นี้
เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับที่อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
จะมีคำพิพากษาที่ฟิลิปปินส์ยื่นฟ้องจีน
กรณีทะเลจีนใต้ในวันพรุ่งนี้
ซึ่งจีนประกาศมาโดยตลอดว่าจะไม่รับคำพิพากษานี้
การยื่นฟ้องของฟิลิปปินส์เริ่มต้นเมื่อปี สองพัน
โดยคำฟ้องของฟิลิปปินส์ได้ตั้งคำถามถึงเส้นประ เก้า จุด
จีนใช้เป็นหลักฐานอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้

รวมทั้งการถมทะเลสร้างเกาะเทียม
ว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญาของสหประชาชาติ
ว่าด้วยกฎหมายทางทะเลหรือไม่
รวมทั้งการตั้งคำถามถึงสถานะของสกาโบโร
จีนอ้างอธิปไตยว่าตกลงแล้วเป็นเกาะ
หรือเป็นเพียงหินและสิ่งที่โผล่พ้นน้ำตอนน้ำลง

โดยอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
เลือกที่จะรับพิจารณาในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสกาโบโรมากที่สุด
ในขณะที่ประเด็นอื่นๆ โดยเฉพาะเส้นแนวประ เก้า จุด
อาจไม่พิจารณาเนื่องจากให้เหตุผลว่า
เกี่ยวข้องกับประเด็นอธิปไตยซึ่งอยู่นอกขอบเขตอำนาจ

คำพิพากษาน่าจะเป็นไปในทิศทางบวกต่อฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นผู้ยื่นฟ้อง
แสดงความมั่นใจพร้อมย้ำว่า
ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
ก็จะยอมรับคำพิพากษา
ในกรณีทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตกหรือทะเลจีนใต้

คำพิพากษาจะออกมาในทางที่เราหวัง
แต่หากไม่เป็นไปตามที่คาด
เราก็จะยอมรับในฐานะที่ฟิลิปปินส์
เป็นประเทศที่ให้คำมั่นกับนานาชาติเอาไว้
แต่สำหรับจีนที่ประกาศไม่รับคำพิพากษานี้มาตั้งแต่แรก
โดยมองว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นเพียงเกมการเมือง
อดคล้องกับท่าทีของนายศรีจิ้นผิงที่มองว่า
คำตัดสินที่ออกมาไม่ต่างจากผลไม้พิษ
ที่จีนจะไม่ยอมกินเข้าไปเพื่อทำลายตัวเอง
ผู้นำจีนประกาศว่าชาติต่างคงหวังให้จีนถอยจากผลประโยชน์หลัก
แต่ก็อย่าหวังว่าจีนจะยอมกลืนผลไม้พิษ
ที่จะสร้างความเสียหายต่ออธิปไตย
ความมั่นคงและการพัฒนา
แต่ก็ดูเหมือนว่าผู้นำฟิลิปปินส์ก็ยังคงเปิดทางสำหรับการเจรจากับจีน
เหมือนท่าทีที่นายดูเตอร์เต้กล่าวในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งเมื่อเดือนก่อนว่า
เขาพร้อมที่จะพักความขัดแย้งกับจีนไว้ชั่วคราว
หากจีนสร้างทางรถไฟให้กับฟิลิปปินส์
เหมือนที่สร้างให้กับแอฟริกา
คำพิพากษาในวันพรุ่งนี้ยังจะส่งผลต่อความมั่นคงในเอเชีย
โดยศาสตราจารย์ฮิวช์ไวท์แห่งมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลีย
คำพิพากษาที่ออกมาจะสะท้อนว่าจีนมีความตั้งใจแค่ไหน
ที่จะท้าทายฐานอำนาจเดิมในภูมิภาคที่นำโดยสาวรัฐ
ในเวลาเดียวกันก็จะสะท้อนความตั้งใจของสหรัฐ
ที่จะต่อต้านจีนไม่ให้มีบทบาทในทะเลจีนใต้
ว่ามีมากน้อยเพียงใดด้วย
และนี่ยังเป็นบททดสอบสำคัญอีกครั้งในความเป็นเอกภาพของอาเซียน
หลังจากที่ผ่านมาอิทธิพลของจีนทำให้ข้อเรียกร้องเกี่ยวกับทะเลจีนใต้
ไม่สามารถทำได้ในนามของอาเซียน
ท่าทีโต้แย้งจากชาติสมาชิกที่มีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีน
กัมพูชาและประเทศลาว
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน